สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ โอเค เดี๋ยวก็สีนางหลับอยู่เดี๋ยวปลุกนั่ง สด เอาล่ะ
มามาอยู่ในรถมาสักพักหนึ่ง ใช่ อืม นางมาก่อนฉันอีก เนาะ อ้าว
วันนี้ผู้นำมาถึงเราต้องเป็นแขกบ้านแขกเมืองที่ดีแล้วล่ะ
แล้วจริงจริงแล้วณวันนี้จริงจริงอะ นั่นไงอุ้ย
เอามาเปิดรายการใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่เอาโอเคขึ้นไปสดใหม่ลูก
สดใหม่เนาะสดสด สดใหม่เอาใหม่ เอาเข้าหน้าใหม่เข้าหน้าใหม่อะ
จี้ให้พิธีกรระดับประเทศมาเอาใหม่เอาใหม่มา
เข้ามาใหม่อ้าวข่าวใส่ไข่เอาหนู ใหม่ สด ให้เยอะครับ โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไร ได้รับเกียรติ หนูยังไม่ทันได้
นั่งอ่านข่าวกับเธอก็เป็นเกียรติแล้ว จำไปถึงชั่วลูก ครับผม
ชั่วหลาน อืม เนาะ โอ้โหเน้น ขนาดนั้นเลยแม่ อ้าวอย่างที่
อย่างแรกคนไทยได้ดูฟุตบอลโลกแน่นอนแล้วนะฮะ ครบทุกแมตช์
จบที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท ชัวร์แล้วชัวร์แล้ว อืมชัวร์หรือเปล่า
คราวนี้ก็ไม่รู้ว่าดูช่องทางว่าการถ่ายทอดสดจะยังไงต่อไป
เขาบอกว่าการดิวครั้งนี้เป็นพลเอกประวิตรวงสุวรรณดิว นะจบที่หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านอื ม
สำหรับฟุตบอลโลกที่กำลังจะเตะกันวันไหนเนี่ย ยี่สิบนี้
ยี่สิบนี้ก็เลยไม่กี่วันเองเนาะ แล้วก็ลุงป้อมไปดิวยังไงแม่ถึงได้พันสี่อะ
ไม่รู้ ก็จบที่พันสี่ร้อยล้าน เพราะว่า ตอนแรกเรามี หนึ่งพันหนึ่งร้อย โดยประมาณ
ถูกไหมคะเราก็ยังขาดเงินอยู่แต่ว่าทางแบบฟีฟ่าบอกว่าโอเคลดลงมาให้หน่อย
บริษัทก็คือเหลืออยู่ที่ประมาณอะหนึ่งพันสี่ร้อยแต่เราอะ
ไปเอาเงินจากตรงไหนมาจ่ายไง นั่นแหละก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปแต่เบื้องต้น
คนไทยได้ดูฟุตบอลโลกแล้วอย่างแน่นอนเนอะ
เรื่องของการประชุมเอเปกค่ะต้องบอกว่าวันนี้เหล่าผู้นำก็เรียกว่า
เดินทางกันมาแบบว่ามากมายกันเลยทีเดียวนะคะสีเจี้ยนผิงก็มาแล้วนะคะ
ก็วันนี้ผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานเรื่องของการชุมนุมเล็กน้อย
ใช้คำว่าเล็กน้อยระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับกลุ่มมวลชนค่ะ
ก็ ประมาณสักช่วงเที่ยงนะคะ แล้วก็อยู่กันจนถึงประมาณสัก สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที
ก็แยกย้ายกันไป โดยกลุ่มมวลชนและกลุ่มแกนนำบางส่วนค่ะ
ก็มีการทยอยเข้ามาในพื้นที่ก็ถือป้ายแสดงออกที่มีข้อความว่า
ข้างหน้ามีหมาและตัวเงินตัวทองโปรดหลีกเลี่ยงเส้นทาง
จะมีการควบคุมตัวเพื่อที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่
แต่หนึ่งในกลุ่มที่ถูกตำรวจคุมตัวมีทีท่าหลบหนี
ก็เลยมีการพูดคุยขอความร่วมมือให้อยู่ในความสงบ
ก่อนจะมีการปล่อยตัวไปนะคะ
แต่หลังจากนั้นก็มีเหตุชุลมุนขึ้นมาอีก
เมื่อตำรวจนายหนึ่งเนี่ยกระชากป้ายข้อความจากกลุ่มผู้ชุมนุม
ก่อนจะมีการปะทะกันเล็กน้อย
ตำรวจนั้นก็ใช้มือขวาจับไปที่ด้ามปืนที่เอว
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่เห็นเหตุการณ์ไม่พอใจ
ต่อมาพันธุ์ตำรวจเอกดวงโชธสุวรรณจรัสผู้กำกับการสอนอทองหล่อ
พยายามเข้ามาเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วก็มีการปะทะกันอีกแต่ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ
ต่อมาก็มีรายงานว่าผู้ชุมนุมเนี่ยมีการอ่านแถลงการผ่านสื่อมวลชน
เนื่องจากว่าไม่สามารถเคลื่อนขบวนต่อไปได้
ก่อนที่แกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมจะประกาศยุติกิจกรรม
แต่หลังจากนั้นผู้ชุมนุมก็ไม่ทราบกลุ่มนะคะ
นำสีเนี่ย สาดใส่เจ้าหน้าที่แล้วก็นำสเปรย์พ่นใส่โล่ ของแนวควบคุมฝูงชน
ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้กำลังผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วก็สื่อมวลชนนะคะขึ้นบนทางเท้า
แล้วก็เกิดการประทะกันอีกเล็กน้อย
ทางด้านพลตำรวจตีอาชญนไกรทองค่ะ
โศกกองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัยและการจราจร
การประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกก็มีการกล่าวถึงกรณีที่มีการนัดหมาย
รวมตัวกันของกลุ่มรัศดรหกสามพร้อมกับแนวร่วมสิบสามเครือข่าย
ท่านบอกว่า ตำรวจขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่จะเข้าร่วมชุมนุม
ต้องปฏิบัติตามกฎหมายส่วนจะเคลื่อนย้ายไปสถานที่ใด

แล้วก็ห้ามชุมนุมกีดขวางการจราจร
รวมทั้งสถานที่ประกาศเป็นพื้นที่ควบคุม
ส่วนการสกัดกั้นประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดจริง
ก็จะมีกลุ่มที่แบบว่าบางคนนั่งรถไฟกันมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็บอกเขาขอยืนยันว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้ถึงกับแบบเข้าไปสกัดกั้น
เพียงแต่เข้าไปตรวจสอบ สำหรับการรักษาความปลอดภัยของผู้นำเขตเศรษฐกิจที่มาร่วมประชุม
ตำรวจเองก็เลยมีการเตรียมกำลังปฏิบัติหน้าที่แบบเต็มรูปแบบ
แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนไปได้ตามทุกสถานการณ์
ส่วนการขออนุญาตเข้าพื้นที่ปิดการจราจรของประชาชนในชุมชน
พื้นที่สอนอทองหล่อนะคะสนลุมพินี
ขณะนี้ต้องบอกว่ามีประชาชนลงทะเบียนแล้วกว่า ห้าหมื่น คน

ถึงวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนค่ะ
นั่นแหละฮะนี่ก็คือเอาง่ายว่า
ผู้นำมาถึงกันเยอะแล้ววันนี้สีจิ้นผิงก็มาถึงแล้ว

แต่ก็โอเคละอย่างกัมพูชาไม่สามารถมาได้ นะฮะ
ยังจากติดโควิดก็ส่งตัวแทนมา
ก็นี่นี่ที่ธรรมเนียบรัฐบาลนี่นายกไปรับเองเลย
วันนี้บิ๊กป้อมไปรับฝรั่งเศสถูกต้องไหมฮะ
นี่นะฮะ
อืม

นี่ประธานาธิบดีของประเทศฝรั่งเศส
เขาเห็นไหมจับมือพาชมแบบว่าที่ธรรมเนียบรัฐบาล

รอบหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ อยากจะดู ค่ะ สีชื่อผิงมาแล้วเนี่ย นะ อืม
ขอดูสิที่นี่ แอร์ไชน่า นี่นะฮะ เออไปสวัสดี ไปพร้อม
ภรรยาไปแล้วภรรยา ขอฟังเสียงนิดนึง

ถอยถอยถอย ถอยเลยครับถอยเลย นอกจากนี้คณะรัฐมนตรีก็จะมี สลับผลัดเปลี่ยนในการต้อนรับผู้นำของแต่ละประเทศ
ใช่ ซึ่งคืนนี้น่าจะเข้ามาครบ แต่ละประเทศนะฮะ

เกาหลีถึงยัง ไม่แน่ใจ เกาหลียังไม่เรายังไม่ดูตอนนี้ก็ติดตามทั้งวันคือวันนี้แหละแขกบ้านแขกเมืองจะทยอยทยอยมาถึงประเทศไทยเราหมดจริงๆ นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งการประชุมจะเริ่มขึ้นพรุ่งนี้อย่างที่บอกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตก็เริ่มรันทรูนะคุณหนุ่ม พี่เบิร์ตจะเป็นตัวแทนของ ครับ

ถึงส่งต่อภาพดังกล่าวที่มีสัญลักษณ์ของทางการพิเศษ คือที่เป็น ป้ายนี้แหละ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เขาบอกว่านำความเสียหายมาต่อการทางพิเศษครับดังนั้นการทางพิเศษจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าท่านใดที่กระทำการดังกล่าว ก็คือป้ายเนี้ย ที่เราเห็นเนี่ยแต่เป็นข้อความอื่น
ให้ดำเนินการลบภาพและข้อมูลออกจากระบบคอมพิวเตอร์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากยังเพิกเฉยจะถูกดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปนะ โดยทางการพิเศษประเทศไทยขอชี้แจงเพิ่มเติมอีกว่าการดำเนินการตามกฎหมายนั้นจะดำเนินการเฉพาะผู้ที่นำภาพไปดัดแปลง ไปดัดแปลงตัดต่อข้อความเป็นคำหยาบคาย ถูก ซึ่งมันขัดต่อศีลธรรมอันดีงามนะครับถือว่าไม่ใช่ข้อเท็จจริง ค่ะหยาบคายหรือทำให้เสียหาย อืม
ก็สร้างความเสื่อมเสียให้กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยอืมเนอะวันนี้เราก็ติดตามกันว่า
ประชุมเอเป็กหลายหลายคนก็ให้ความสำคัญพอสมควรแล้วก็มี

ป้ายผ้าค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปยึดป้ายผ้า
เพราะตรงเขตตรงนั้นเขาต้องมีบัตรเข้าออกแล้วเนอะ

ถูกแล้ววันนี้หลายคนเขาก็เลยบอกเอาละ
แขกบ้านแขกเมืองกันมาอย่างน้อยก็กระตุ้นเศรษฐกิจ
แต่ต่างจังหวัดวันนี้เขาบอกว่าโอ้โหโรงแรมเต็มหมดเลยนะ
ทุกจังหวัดเลยไล่ตั้งแต่เชียงใหม่

ก็ส่วนราชการหยุดหยุดกี่วันหยุด
เขาหยุดยาวสิบเจ็ดสิบแปด ก็จนถึงวัน
แล้วก็ติด มันก็เป็น long long weekend เลยจริง

ไปท่องเที่ยวกันในพื้นที่ต่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่คนรอคนขึ้นเชียงใหม่ไปอากาศหนาวไหมถ้าฝนตกไง
ก็ยังไม่เห็นหนาวเลย เขาบอกความหนาวไม่ปรากฏ แต่เขาบอกว่าหลัง จาก ไม่นะ ฝนตก แต่ว่าต้องขึ้นยอด
เนื่องเขาบอก อืม มันจะหนาวธันวา ว่าอย่างนั้น แต่วันนี้เราฝนตกเลยแม่ กรุงเทพฝนตกค่ะปริมณฑลกรุงเทพ ซึ่งจริงๆเราก็บอกว่า

ขอความร่วมมือเถอะขออีกสามวันนี้เขามีการจัดพื้นที่มีการชุมนุม

แต่วันนี้ที่อนุสวรีประชาธิปไตยก็
มีการชุมนุมกันเกิดขึ้นเหมือนกันเนาะก็หลายหลายคนก็บอกว่า
ยังไงก็แล้วแต่ขอ ขอขอความร่วมมืออะแน่นอนอีกครั้งหนึ่งเมจากฟุตบอลโลกเราได้ดูไหม
ดรกล้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยยืนยันนะคะ
บอกว่าไทยบรรลุข้อตกลงซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แล้ว
มูลค่าสามสิบสามล้านเหรียญสหรัฐทั้งหมดหกสิบสี่แมชค่ะ เราได้ดูทั้งหกสิบสี่แมตช์
แสดงว่าพิธีเปิดที่ดาราเกาหลีไปเราได้เห็นใช่ไหม เราจะได้ดู ก็ไม่ต้องดูทางเส้นทางธรรมชาติแล้ว จองกุก บี ที เอส
เขาจะถ่ายทอดทางไหนอะพี่หนุ่ม ก็น่าจะเป็นทาง ยังไม่รู้ ก็ต้อง เขาคงเวียนกันแหละ
เดี๋ยวก็ทุกช่องก็ต้องรับหมด ก่อนหน้านี้มีการเรียกทุกๆช่องช่องทางที่จะมีการแบบถ่ายทอดเข้าไป
ตั้งแต่ก่อนวันหน้านี้ที่จะบอกว่าจะปิดดิวได้แล้วนะคะก็คือเรียกไปแบบเนี่ยเราจะมีการถ่ายทอดอะไรยังไงบ้าง
มีการออกไปชี้แจงกันไปแล้ว แสดงว่านี้ครั้งนี้เราปิดดิวก่อนยูโรใช่ไหม
เพราะยูโรวัดรู้ก่อนวันเดียวแต่จริงตามกำหนดคือเราต้องจบการปิดดิวคือวันพรุ่งนี้นะ
อืม แต่วันนี้เราเสร็จแล้วไง เขาบอกบิ๊ก ก่อนอ่า แต่เราจบก่อนวันนี้ถูกต้อง
พลเอกประวิทย์เป็นคนปิดอะ เขาบอกว่า ก็ไม่รู้ไงบิ๊กป้อมคนปิด ตามข่าว
ตามข่าว เขาบอกว่าพลเอกประวิตรเป็นคนเจรจาเองเลย เพราะว่าดร
งานเนี้ย ประสานภาคเอกชนให้ ถ้าอย่างนั้นเราไปพักกันก่อนดีไหมคุณหนุ่ม นะฮะโอเค
ได้ครับเดี๋ยวพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
วันนี้มีเรื่องแบบงามหน้าเลย เรื่องอะไรเรื่องพระสงฆ์ไง
เอาพระสงฆ์ก่อนพระสงฆ์ลุงดูเรื่องนี้หน่อย ขโมยรถโยมอะ
ไปดูคลิปก่อนเป็นคลิปเหตุการณ์นี้อ้าวลองดูนะฮะ เป็นอ่า
งั้นเดี๋ยวรอไฟไลน์ก่อนไป นี่นะ เอายัง ไฟไลน์น้องยาย่าก่อน
ช่วยลดกลิ่นอับชื้น อะโอเคไป นะฮะนี่ฮะ ตำรวจตามไหม
นี่เป็น คลิป เหตุการณ์นะครับที่ถูกแชร์ต่อกันนะครับโอ้โหจะเหลือเหรอ
ระทึกครับบริเวณหน้าโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตาก
พร้อมระบุบอกว่าใส่สบงแล้วส่งขโมยรถโยม
เนี่ยนะครับก็เป็นเหตุการณ์นะครับที่พระรูปหนึ่งเนี่ย
ขโมยรถของโยมแล้ว ขับหนีนะฮะ อ่าไปไปไปไป
ไปไปไปนี่ นี่มาแล้วฮะ เห็นไหม ตำรวจตามไป พระ
นี่ โอ้โหนี่แหละฮะ แต่พระบอยเอาไป พระบอยว่ะ
ม่วงสนิทนะครับรถนี่ เห็นไหมฮะไปแล้วตำรวจก็ต้องตามซะหน่อย
นี่นะฮะขี่ตามไป นี่รถก็เบรกเพราะว่ามีรถมาปาดหน้าขวางไว้
ไม่ได้พระบอยต้องขอไปหน่อยครับไปแล้วนะฮะนี่ครับ พระบอยขับรถเก่งแล้วเธอ
แล้วเก่งสินี่ไงตำรวจก็ตามนะครับ ตามไปแล้วนะฮะ ดูพระบอย
พระบอยไม่หยุดนะฮะตำรวจก็ตามอยู่เนี่ย คือเหตุการณ์เนี่ย
คุณผู้ชมครับตำรวจเนี่ยนะครับเขาตามจับรถเก๋งสีม่วงนะครับ
โดยนำอาวุธนะฮะรวมไปถึงไม้งามครับไปควบคุมสถานการณ์
นี่ฮะรถคันนี้ครับ ตำรวจก็เนี่ยลงมาลงมาลงมา
นิมนต์เถอะนิมนต์ เห็นไหมล่ะ อ่า พยายามจะดึงนะนี่นะ นะพระเลยยอม ยอม
เนี่ยนะครับ คือหลังจากนั้นนะครับ รถสวยอยู่นะแม่
คนขับลงมานี่สามงามนะครับสามงามนะครับมาแล้ว
นี่ฮะดูทะเบียนรถก่อนนี่เห็นเขาเอาอิดเอิดอิดบล็อกนี่มาวางกั้นไว้
ให้รถเนี่ยไปได้อีกนะครับ อยู่หน้าโรงพยาบาลแม่สอดเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับ เนี่ยครับรถก็เนี่ยให้คุณผู้ชมเห็นว่าเจ็ดเจ็ดแปด
ใครอยากจะแทงงวดหน้าก็เชิญตามสบายนะครับ เขาจับได้เลยเนอะ
นี่จับดิจับอยู่นี่แต่ยังไม่ยอมลงมานะครับ
พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมนะฮะ เนี่ยครับไม่รู้ว่าสวดคาถาอะไรอยู่ในรถหรือเปล่า
ตำรวจก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมบอกขอให้ลงมา เนี่ยฮะ
บอกนิมนต์เถอะ นิมนต์มา นี่ นี่ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
นี่พระนะฮะพระบอยนะครับ โอ้โหนี่ฮะ ยังวัยรุ่นอยู่นี่เธอ
อ่าเคยได้ยินแต่พระรอดแต่อันนี้พระไม่รอดนะฮะ
โดนจับมาเรียบร้อยเนี่ยครับ พยายามเช็คนะครับตรวจ
แล้วพระดูรอยสักซะก่อนนะฮะ เนี่ยครับ โอ้ยังวัยรุ่นอยู่เลย
หลังจากนั้นก็นิมนต์เนี่ยฮะใส่แว่นครับ อืม นิมนต์ขึ้นมาบนฟุตบาทครับ
คือหลังจากนั้นมีการตรวจสอบนะครับพระคนที่ก่อเหตุรูปที่ก่อเหตุ
ที่ชื่อพระบอยนะครับไปก่อเหตุตอนแรกเลยนะฮะ
ไปขโมยรถกระบะของญาติโยมมาก่อน ซึ่งญาติโยมเนี่ยขับมาจอดทำบุญที่วัดนะครับ
และพระบอยรูปนี้ครับเอารถกระบะแล้วขับหนีมายี่สิบกิโลเมตรครับ
หลังจากนั้นนะฮะจอดรถกระบะทิ้งเอาไว้แล้วไปขโมยรถเก๋งสีม่วงที่เขาจอดรถติดเครื่องเอาไว้ครับ
หมายถึงว่าอย่างแรกไปขโมยของเออญาติโยมที่มาทำบุญก่อน
กระบะเขามาทำบุญก่อนขับขับกระบะหนีมาเสร็จปุ๊บ
สละกระบะเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาเจอ สวยกว่า เอาสีม่วง
สีม่วงม่วงไง สีม่วง ม่วงแทงตาไงพระบอยก็ต้องลงไปหน่อยสีสวยกว่า
แล้วก็ขับรถของสีม่วงเนี่ยหนีนะครับแล้วก็เนี่ยแหละฮะ

เนี่ย นี่ไงตรวจพบ นี่ ตรวจพบสารเสพติด
ชิงรถขับป่วนเมือง เห็นไหมเสพยาเสพติด
ขับรถประมาทหวาดเสียวมากนี่
พระบอยยืนยง เห็นไหม ชื่อพระบอยในบอยยืนยง
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วคงไม่ได้เป็นพระแล้วล่ะ

ล่าสุดศึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ
เป็นนายบอยยืนยงเป็นอดีตพระบอย นะฮะ อืม
ว่ากันไป
เมื่อวานนี้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออก คนพูดถึงเรื่องวัดล้างกัน
แต่วันนั้นเรายังไม่ได้เล่าเรื่องวัดล้างใช่ไหมคะอืมคือเรียกได้ว่าเป็น
เป็นเรื่องเป็นราวที่คนพูดถึงกันเยอะนะฮะอย่างมากเลยจริงแล้ว
เนี่ยว่ามีการค้นพบ วัดล้างกลางป่าใหญ่ที่จังหวัดชุมพรฮะ
ค้นพบว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยไปเจอวัดล้างนะ
ล้างกลางป่าอยู่ที่จังหวัดชุมพรวัดล้างที่ซุกซ่อนอยู่กลางป่าทึบ
ไม่มีคนอยู่อาศัยเขาว่าอย่างงั้นบรรยากาศภายในวัดเนี่ย
ก็มีศาสตร์ประหลับหักพังของศาสนสถานซึ่งเขาบอกว่าเออ
ดูแล้วยังสมบูรณ์และสวยงามโดยเฉพาะเจดีเขาบอกมีเจดีด้วย
แล้วฝนกำลังตกเห็นไหมล่ะ อืมมีเจดี
มีเจดีแบบสง่าอยู่กลางวัดนอกจากนี้มีพุทธรูปกุฏิพระ
แล้วก็มีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยนี่
บริเวณพระนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการค้นพบ เขาบอกอุ้ยนี่ นี่ ธรรมเจดีมะเหรอ
หลวงพ่อแม้นเธอ เขาบอกเป็นเมื่อก่อนเป็นของหลวงพ่อแม้น ไหนหลวงพ่อไหน
แล้วก็หลวงพ่อแม้นเนี่ยจำวัดอยู่ที่นี่แล้วหลังจากนั้นปุ๊บหลวงพ่อแม้น
มรณภาพไปก็ไม่มีคนอยู่ อ๋อ นี่หรือเปล่านี่คือหลวงพ่อแม้นหรือเปล่า
ปรากฏว่าโอเคละเรื่องเจอวัดก็ส่วนเจอวัดอืม
เรื่องหนึ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาเขาบอกแหมในขณะที่ทุกช่องเนี่ย
นำเสนอข่าวนี้ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง เดี๋ยวจะไปบูรณะให้
แล้วปรากฏว่า เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง นี่ไง จริงหรือเปล่า
คุณพงพัฒน์นะไม่ใช่ดินี่อีกคนนึงคนหนึ่งเขาดูข่าวไงเธอ
นี่คุณนัทวัน นัทวันถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เป็นสองผัวเมียกันนัทวันเนี่ยเป็นเป็นเมียของพงพัฒน์ถูกไหม อ๋อเหรอ
เออแล้วนัทวันเนี่ยบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะไปบูรณะ
คนถางย่าให้ถูกจริงปรากฏถูกจริงฮะ
วางไหม กลางป่าคนก็จะตามไปใช่ไหมคะ ที่บอกว่าที่บอกว่าจะไปหาคนไปถาง
ย่าให้เขาบอกว่าไม่ต้องรองวดหน้าหรอกค่ะ
วันพรุ่งนี้คนไปแล้ว พรุ่งนี้คนไปกันแล้วล่ะ เจ้าของโพสต์ ช่วยกันเต็มเลย
ก็โพสต์ว่าลำบากมาตั้งแต่เด็กสู้มาตลอด
วันนี้คือวันของผมขอบคุณเทวดา

ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมว่าขอบคุณพี่
ทุกสำนักข่าวนะฮะที่ติดต่อเข้ามาทุกท่าน
เราสองคนไม่สะดวกที่จะสัมภาษณ์ใดทั้งสิ้น
แล้วก็ส่วนเรื่องที่จะไปบูรณะ
ถางญาติที่วัดในจังหวัดชุมพรยืนยันไปแน่นอนค่ะ
ตอนนี้กำลังติดต่อเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็ปรไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
สุดท้ายขอพื้นที่ความเป็นส่วนตัวให้กับครอบครัวเราด้วย
นี่นะครับ ใช่เพราะว่าคนจะเข้า ไงแม่ เพราะคนก็จะไปเยอะ อืม

ขอยืมก่อนพันห้าได้ไหมตอนนี้ นี่
บุรณะไปเขาบอกว่าวันนี้คนไปไปตามวัดนี้กัน

จริงแล้วผมบอกเลยโอ้โหก็พอพอลงอย่างนี้นะ

เมื่อก่อนมีพระอยู่รูปนึงเสร็จแล้วพระเขาก็ย้ายไป

เนี่ยหลวงพ่อแม้น โชติปาโลเหรอ หลวงพ่อแม้น ฮะ

หนุ่มอ่านก่อนเนอะขัดเกาจิตใจหนุ่มเนาะเผื่อหนุ่มจะดีขึ้นเนาะ
เนี่ยพศดูพศสิอยากรู้พศตั้งมานานหรือยังที่เนี่ย
ก็นานแล้วนะก็นานเหมือนกันเนอะ

หลายคนคงไปจริงอย่างที่บอกไป
นะคะ แม่ไปบ้างสิแม่แม่ไป แต่ว่าแต่ว่าต้นไม้เยอะดีจริงจริงเลย

เดี๋ยวพี่ช่วยแล้วก็ไปถ่ายลงโปรโมทให้เขา

ขายดิบขายดี คุณดีมากดี

ผมไม่เคยคิดว่าคุณจะมีมุมนี้

แล้วส่วนมากพี่หนุ่มเห็นมุมไหนของพี่มดดำคะ

อย่างร้านร้านก๋วยเตี๋ยวไงร้านก๋วยเตี๋ยวดิพี่

โดยเฉพาะถ้าเกิดผัวเจ้าของร้านหล่อเนี่ย

สารบางทีเขานั่งขายทั้งวันขายที่จานเดียวอย่างนี้

ถ้าเกิดแบบเมียชะนีมาคนเดียวหนูหนูหนู
ปกติถ้าเกิดผัวหล่อนี่คือมามาถ่ายรูป หนูจ๋าหนูจ๋ามา

เอ้าไปดูอีกเรื่องหนึ่งต้องบอกว่า
การรับน้องอะไรที่มันดูประหลาดมากเนี่ย
เรายังคงมีให้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง จริงๆ คือจริงๆถ้าสมมุติไอ้นี่คือเขาไม่ได้มีการให้รับน้องอะไรที่เป็นวิธีการที่มันรุนแรงอยู่แล้วตามกฎของมหาวิทยา เขายกเลิกกันไปยังก่อนรับน้อง
ไปนะคะกรณีก็เหมือนกันนักศึกษาปีหนึ่งมดังด้วยค่ะ
ถูกรุ่นพี่ชั้นปีที่สามเนี่ย
ใช้แบบวิธีการแบบว่าประหลาดอะบ้าบอมากจริง
ใช้วิธีจุดไฟ แล้วก็เอาสเปรย์สีเนี่ยมา
แล้วจุดไฟค่ะพ่นแล้วก็แบบว่าไปลนอยู่ที่หน้าท้องเขา
มันลามหวิดจะคลอกอวัยวะเพศอะค่ะ
คือผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐเข้ามาเรื่องนี้แหละก็มาช่วย
ไปกับน้องธนพลน้องคนนี้อายุสิบเก้าปีค่ะ
เป็นนักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมสาขาเครื่องกล
มหาวิทยาลัยชื่อดังย่านเทเวศ
ก็เดินทางเข้ามาติดตามความคืบหน้าของคดี
ภายหลังจากที่เขาถูกนายอัธพล
คนนี้เนี่ยเป็นรุ่นพี่ชั้นปีที่สามอายุยี่สิบสองนะคะ
รุ่นพี่มหาวิทยาลัยเดียวกันรับน้อง
แล้วก็ทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
คือน้องธนพลเนี่ยเขาเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
ตุลาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณสักแบบสี่ห้าโมง
รุ่นพี่ที่คณะเรียกให้ไปรับน้องที่ห้องพักแห่งหนึ่ง
ย่านจรรย์สนิทวงหกสิบแปดค่ะ
เมื่อไปถึงเนี่ยก็มีรุ่นพี่สี่คนแล้วก็รุ่นของน้องเขาเนี่ยอีกสี่คนไป
ตอนแรกก็ทำกิจกรรมรับน้องกันเป็นปกติ
มีวิทย์เพิงวิทย์พื้นร้องเพลงอะไรก็ว่ากันไป
จากนั้นรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อเฟรมเนี่ยค่ะ
เรียกตัวน้องเขาเข้าไปในห้องน้ำ
ก่อนจะบอกว่าเอาถอดเสื้อออกถอดกางเกงออก

ต่อมาเฟรมเนี่ยค่ะก็เอาสเปรย์สีมา
แล้วจุดไฟ มันก็จะเป็นประกายไฟอย่างนี้ออกมานะคะ
แล้วเอาไปรนที่หน้าท้องของน้องเขา
จนตัวน้องเขาเนี่ยนะคะอัตภพลเนี่ยทนไม่ไหว

ก็ทำให้ไฟคอกบริเวณแขนหน้าท้อง
แล้วก็ช่วงขาที่ใกล้กับอวัยวะเพศของเขา

น้องเขาบอกแล้วว่าเขาร้อนไม่ไหวยังทำอีก
จากนั้นเนี่ยรุ่นพี่พอเห็นเห็นเป็นแผลเนี่ย
ตามในภาพคุณผู้ชมค่ะรุ่นพี่ตกใจ
เพราะเห็นไฟลุกออกมาแล้วแผลเป็นแบบนี้
ไม่คิดว่าแผลมันจะหยาบขนาดนี้

หลังจากเกิดเหตุขึ้นรุ่นพี่ก็บอกให้ทำกิจกรรมต่อนะคะ

เพื่อนที่อยู่ในรุ่นเดียวกับน้องเขานานาพลเนี่ย
อีกสามคนที่อยู่ข้างนอกก็โดนเหมือนกัน
เอาไฟแชคไปจุดขนเพชรเขาแล้วก็เอาสเปรย์ไปพ่นแบบเดียวกันอย่างนี้ค่ะ
ที่สำคัญคือไม่ได้พาไปโรงพยาบาลด้วยให้ทำกิจกรรมต่อ
แต่ตัวน้องเขาบอกว่าเขาทนเจ็บไม่ไหวเลยตัดสินใจว่าเอาไปหาหมอ
แล้วก็ครั้งแรกเลยเนี่ยบอกว่าจะไม่บอกครอบครัวด้วยเหตุผล
เพราะว่าเขาเคยสัญญากับคุณแม่เขาไว้แล้วว่า ตัวเขาเองเนี่ย
พอเรียนจบไปเขาอยากจะไปเป็นคุณครู ก็กลัวว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยอืม
เขาจะต้องออกจากการเรียนก็เลยไม่กล้าบอกคุณแม่ทีแรกนะคะ
สุดท้ายตอนหลังก็คือคันกันไปคันกันมาก็เลยยอมบอก
ก็เนี่ยค่ะก็มีการไปแจ้งความที่สอนอบางพลัดซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่า
เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะลาออกจากมหาวิทยาลัย ซึ่งผู้กำกับการสนบางพลัดอะ
ก็บอกเบื้องต้นเนี่ยทราบชื่อแล้วก็รายละเอียดของผู้ก่อเหตุแล้ว
หลังจากนี้รอผลการตรวจร่างกายของผู้เสียหายค่ะ
แล้วก็จะมีการเชิญคนที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำพร้อมกับออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุ
สองครั้งถ้าหากไม่มาออกหมายจับนะคะ
พร้อมกับแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
หากใบรับรองแพทย์ระบุชัดเจนว่ามีอาการบาดเจ็บ
ก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มในภายหลังด้วยค่ะ
ลองไปฟังเสียงน้องผู้เสียหายกันค่ะ
ตามไว้แล้วก็ให้ผมดึงกางเกงลง แล้วเขาก็ใช้ ให้มือให้ให้ผมเอามือปิดที่อวัยวะเพศ แล้วก็เอาไฟแช็กอะครับ แล้วก็
สเปรย์ฉีดพ่นเข้ามา นี่คือรอบแรก
ผมแก้ผ้าออกเพราะผมทนไม่ไหวผมร้อนมากเขาก็บอกให้ผม

เขาก็ฉีดซ้ำเข้ามารอบสองครับมีผมโดนคนเดียวครับแต่ใน

ผมนะครับสี่คน แต่ผม

คนเดียว ใช่โดนคนแรก คนแรกเราโดนคนแรกใช่ไหม แล้วมันไหม้เยอะไงครับรุ่นพี่ก็ตกใจ อ๋อคนอื่นก็เลยไม่ได้โดน ใช่ครับ อ่า เนี่ย เนาะ เดี๋ยวนี้คนโหดร้ายกันเนาะ

ทรงไทยก็ยังแบบว่ายังไม่เคลียร์เลย
คือตอนแรกก็คือเหมือนมันมีประเด็นที่มันเกิดขึ้นถูกไหมคะ
แล้วก็แบบเอ๊ะบางคนก็ไปเชื่อมโยงว่าเป็นแบบกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า

เดี๋ยวต้องรอเช็คความชัดเจนอีก
เพราะลักษณะการทำคล้ายกัน
เขาบอกว่าขับรถมาแล้วมันประกบเขาแล้วไปเหมือนแบบ
ซ้ายปาดขวาปาดซ้ายปาดขวาเหมือนกัน

มีหลายกรณีมากแต่อันนี้เป็นแบบรุ่นพี่
รับน้องนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง
ใจร้ายเนอะเดี๋ยวนี้เนอะ อืม

ไม่ตอนนี้ก็เหมือนกับกำลังท็อปฟอร์มอะ
เรื่องของเยาวชนเนี่ยแหละ

ก็คือ ก่อเหตุแบบนี้กันบ่อยแล้วก็มีข่าวทุกวัน

อืมก็คือส่วนหนึ่งน่าจะมาจากเรื่องของ

เดี๋ยวนี้เด็กสิบเจ็ดสิบแปดมันคือผู้ใหญ่แล้วนะ

คือพอสิบเจ็ดสิบแปดเป็นผู้ใหญ่มันมีความคิดความอ่านโลกมันไปไกลแล้ว

ข้อกฎหมายบางทีของเขาเองที่เวลาโดนเนี่ยมันไม่ได้เข้ากับผู้ใหญ่

เขารู้สึกว่าเขาย่ามใจไงว่าเวลาทำอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวกูก็ออกมาแล้วกูก็แบบ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมหาวิทยาลัยเขาห้ามนะแต่ว่ามันก็จะมีข้อหนึ่งที่บอกว่า
โอเคถ้าเกิดว่าคุณออกนอกเหนือจากที่ในรั้วของมหาวิทยาลัย
นี่คือการเขาเรียกออกไปข้างนอกไง
มันก็กลายเป็นกรณีนี้อีกที่แบบเอามหาวิทยาลัยก็จะบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในส่วนของความคุ้มครองของ
ของมหาวิทยาลัยของกฎแล้วเพราะเขามีการห้ามว่าของมหาลัยแล้ว
ห้ามมีการรับน้องนอกสถานที่อีก

เรียกน้องออกไปข้างนอกมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้มีการมารับน้อง

พักของรุ่นพี่คนนึงเนี่ยนะอย่างเงี้ย อืมมีคนบอกว่าเมื่อวานได้กอดพี่มดดำก็ว่าทำไมตัวหอมจังเลย

ใครไปกอดที่ไหนครับไปกอดที่ไหน ไปกอดที่ไหนอะ

เมื่อวานได้กอดพี่มดดำก็ว่าทำไมตัวหอมจังเลยเขาบอกอย่างนี้

บาร์โฮสที่ไหนเราอีกบ้า ไม่ไปมาเหรอ?
ไม่ได้ไป แต่ว่าแม่ละห่างหายแล้วไง
ฉันไม่ได้ไปมาตั้งนานหนุ่มพูดไปเรื่อยนะ
เมื่อก่อนก็นางมดวีคลับสมัยก่อน
แอด เอฟ ไอ เออนางเชยขับรถไปส่งฉันอยู่
F I N ฟินสองหกโอเคโอเค
โทร ด่วนตรงนี้ พันห้าร้อยเท่าไหร่นะ พันห้าร้อย เบรกกันสักครู่ ห้าเก้า สิบบาท พันห้า เก้าศูนย์

ของมดดำเป็นชุดมีสามพันชุด

อ่าเห็นไหมนี่ใช้แล้วเป็นอีกาดำอย่างนี้

ไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่ อ่า
ที่เขาทำเป็นเป็นพระไปนั่งหลวงพ่อพัฒน์อ่า

แล้วอยู่แบบว่าเรียกว่าก็ไม่ได้เป็นยังแข็งแรงอยู่ร้อยกว่า
แต่ท่านก็ไม่รู้หรอกว่าลูกศิษย์ลูกหาจะให้ทำอะไร
ปรากฏเหมือนแบบว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเอารถไปใช่ไหมคุณหนุ่ม
รถเขาเรียกยี่ห้ออะไรนะเฟอร์รารี่เหรอเธอ
พอช พอชไปให้ท่านนั่งท่านก็นั่ง
แล้วปรากฏไปทำเหรียญอย่างเงี้ย นี่ไงเห็นไหมล่ะแดงๆนี่ไง

ที่มีศรัทธาต่อพระราชมงคลวัชราจารย์หรือหลวงปู่พัฒน์นะฮะแกเป็น
ท่านเป็นเกจิอาจารย์นะครับที่นครสวรรค์
หลังที่ นั่งบนรถหรูคือท่านไปนั่งบนรถหรูนะฮะ
คือเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างวัตถุมงคลที่เรียกว่าเทพซิ่งนะฮะ
จนชาวเน็ตเนี่ยเสียงแตกมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
เนี่ยนะฮะ คือล่าสุดนะครับพระพยอมเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าที่มีการสร้างเหรียญวัตถุมงคลมีรถสปอร์ตด้านหลัง
แล้วก็ถือว่าเป็นทัศนะที่ไม่ตรงกับแนวของพุทธศาสนา
ทางพุทธเนี่ยมุ่งหวังให้ชาวพุทธนั้นพ้นทุกข์แต่ว่าเรื่องเครื่องรางของขลังเนี่ย
สมัยก่อนเนี่ยจะสร้างเป็นพุทธรูป แต่ปัจจุบันมันผิดเพี้ยนไปหมดแล้วนะ
ก็กลายมาเป็นรถอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ จริงความคิดนอกลู่นอกทาง
มันจะเป็นเนื้องอกงอกออกมาทำให้คนนั้นไขว่เขวไขว้เขวทำให้ศรัทธาเนี่ยไม่ถูกต้องไม่มีสติก็จะเสียเงินให้กับของพวกนี้เพราะฉะนั้นถ้าทำไปไม่มีประโยชน์ก็หยุดทำเสียเถอะทำอะไรที่ประโยชน์มากกว่านี้ดีกว่า
ว่าอย่ามาส่งเสริมเรื่องนอกลู่นอกทางทางศาสนาแบบนี้เลย
อยากฝากบอกประชาชนคนไทยอย่าตกเป็นเหยื่อเพราะมันเป็นสินค้าที่แขวนไว้ด้วยความงมงายมากกว่า
ปุ๊บเนี่ยคนเจ้าของรถพอร์ชเนี่ยก็หรือหรือลูกศิษย์ลูกหาอาจจะแบบมีแรงบันดาลใจว่าอยากจะทำเหรียญเป็นแบบนี้ออกมา
เหมือนเป็นพระนั่งรถพอร์สอ่าเป็นเนี่ยพอเช่แต่อันนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้คันนี้ไม่ใช่ จริงๆจะมีรูปคันแดงๆอะนะนี่นี่นี่นี่เห็นไหม
เนี่ยเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งนะ อันนี้ก็ตอนนั้นสักเจ็ดแปดแปดล้าน คันละเท่าไหร่เธออย่างนี้
แปดล้านเก้าล้านแปดล้านอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งอ่า
เนี่ยนะฮะ ในรหัสรหัสอันนี้ก็จะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่งจุดสอง อ่า อืม นั่นน่ะ
สีแดงนี่นะสีแดงอันนี้น่าจะเป็นสีแดงชื่อคามายเลสมั้ง อืม แดงก็มีหลายเฉดเหรอพี่
แดงก็มีหลายเฉดก็มีอากาศเลสมีคามายเลสมีอะไรต่างๆนานาของเขาไป
หรือเขาเป็นแรงบันดาลใจอย่างนี้เหรอคะให้สร้าง น่าจะเป็นแรงบันดาลใจ
ไม่ใช่แต่แรงบันดาลใจแบบปัญญา แรงปัญญาใจ ว่าแบบเออ
แรงก็ไปทำเป็นแบบไอ้นั่นดีกว่า แต่ท่านน่ะไม่น่าจะรู้เรื่องด้วยหรอก
พี่หนุ่มไปหนูเพิ่งไปกราบมาเพิ่งไปถ่ายรายการมาด้วย แต่ว่าคนที่ไปทำนั่นแหละ
ก็คือเหมือนแบบไปไปทำเองแล้วคุณไปแล้วเป็นไงดีไหม
เป็นพระที่อยู่แบบว่าท่านยังต้องให้เลือดทุกบ่ายสามโมงอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยอายุท่านร้อยกว่าปีแล้วลูกศิษย์แต่ต้องยอมรับลูกศิษย์ลูกหาท่านเนี่ยเยอะ เยอะ
ท่านถือว่าหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยเขาบอกคนนครสวรรค์เนี่ยเชื่อ
เขาถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งนครสวรรค์เลยแถวแบบว่าทุกบ้านจะเขียนจะเขียน
บารมีหลวงพ่อพัฒน์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดี
ปฏิบัติชอบมาตั้งแต่อายุท่านร้อยกว่าปีร้อยหนึ่งปีอะ
ผมเคยได้ยินท่านเนี่ยแหละเคยได้ยินมาแล้วได้ยินมาก่อน
ชื่อท่านน่ะก็ดัง อืม แล้วท่านก็หยิบนั่นมาให้ฉันเธอ
ก็หยิบอะไรเป็นเป็นมีดมีดอะมีดอะไรอะมีดงาช้างอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเอาไว้ไว้แทงหัว เขาบอกว่ายังไว้ฟันเธอ
หรอกเขาบอกว่าฟันสิ่งที่ไม่ดีนะเก็บไว้นะอะไรอย่างเงี้ย โถโถ
แล้วอยู่ไหนเราก็ไม่รู้ด้วยตอนนี้ เอ้าพี่เพิ่งไปมาไม่ใช่เหรอ
คุณก็เอาไปทำวางอย่างเงี้ยคือจริงจริงอะ

จริงนี่ฉันนี่คือนี่คือเธอหลอกด่า

มีบุญแล้วก็ดันเอากรรมตัวเองมาบังบุญตัวเอง

หลวงพ่อท่านวัดไหนหรือว่าใครก็ตามแต่ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาวัดไหน

จริงคือให้ไปนะแล้วก็ทิ้งไม่รักษา

ให้คนที่ปากบอกศรัทธาแต่ใจทำหายใจไม่ศรัทธา
ไม่ค่อยฉันไม่ค่อยชอบ ฝาก

งั้นอย่าไปให้เพิ่งไปกราบมาเนี่ยหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย
พ่อครับหลวงพ่ออย่าไปให้คนเยี่ยงนี้เลยนะฮะต่อไปเนี้ย

ผมเชื่อนะว่าท่านไม่ได้ท่านไม่ได้เอามือไปวางเองนะ
แต่มดดำน่าจะจับมือท่านไปวาง

ขนาดหลวงปู่หงษ์คุณยังไปถึงหลวงปู่นิมนต์นะครับ

บางทีท่านก็แบบว่าท่านก็จะได้พักคุณก็ไปทำอย่าง

ก่อนนะไปด้วยกันแล้วเป็นคน
อ๋อมดดำ กราบสิ ไปวัดไปวัดทุ่ง
ไปวัดทุ่งนะ ท่านก็เออท่านก็แบบพระท่านก็แบบเออนั่งอยู่หลวงพ่อเอาจับเอาเอาอะไรนะเอาที่สักยันต์อะไปยัดใส่มือท่านเลยแล้วก็จับมือท่านอะมาปักบนหัวตัวเองอะ อะไรอะเอางี้ดีกว่าทุ่งเศรษฐี แต่วัดทุ่งเศรษฐีฉันเชื่อมาก
วัดทุ่งเศรษฐีเป็นวัดที่ฉันเชื่อไง
อีหนุ่มหลวงพ่อหลวงปู่หงเธอก็ไปกับฉัน

อ่าหนุ่มผู้ไม่ทำหนุ่มผู้ที่แบบอยู่ด้วยตัวตัวเอง

ไม่จี้ไม่จี้มาหนุ่มมองตานี้

ดูฉันงมงายสตอรี่ยังไงก็ไม่รู้

ขุนพันธ์ทำเนาะ ขุนพันธ์ รุ่นแรกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ตะเคียนของขุนพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเอ่อพิมพ์ลอยตัวของไอ้ไข่

เคยให้ไปอันหนึ่งให้ไอ้โจ๊กไป

ให้โจ๊กไปแล้วก็ไป ขอใหม่ตัวหนึ่งแต่รุ่นหลัง
พอเขาหามาให้จนยากลำบากหามาให้
ก็ทำหายที่สะพานลอย เขาพยายามตามหานะไปวิ่งตามบนสะพานลอย ไม่เจอ ตามหาตั้งหลายชั่วโมง

ฉันไม่ชอบเครื่องรังของคือพกบ้างแต่ก็ไม่ได้พกเยอะอะ
น้องเขาไม่อยู่ เอาไปให้คนที่เขาใช้ดีกว่า
เขาศรัทธาดีกว่าอย่ามาให้มดดำเลยเขาทำหายตลอด

เอ้าอีบ้าอีผีทำไมอยู่ดีมันแวะ
ฉันไม่น่าบอกว่าฉันไปกราบหลวงพ่อพัฒน์มาเลย
จะว่าไปพี่ก็ไปวัดด้วยกันบ่อยทำบุญร่วมชาติเลยนะเนี่ย
เอาภูกระดึงหนาวดึงต่อแล้วไหม เอ้าน้อง เอาไม่อ่านจีจี้เนาะ

เมื่อกี้เราพูดกันไปบอกเอ๊ะอากาศมันดูไม่ค่อยหนาว
แต่จริงต้องบอกว่าภูกระดึงหนาวต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็ใบเมเปิ้ลตอนนี้เปลี่ยนสีเรียบร้อย

เพราะเป็นแบบสีแดงสะพรั่งทั่วเขากันเลยค่ะ
ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงอุณหภูมิลดลงต่อเนื่องค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ราบนะคะ
จุดหลังแปรบนยอดภูกระดึงอะค่ะก่อนจะเดินเท้าต่อไป
จุดบริการนักท่องเที่ยววังกวางประมาณสักสี่กิโลเมตร
นักท่องเที่ยวโอ้พากันไปถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกล่ะค่ะ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยต้นเมเปิ้ลเริ่มผลิใบสีแดงเป็นจุดแรก
ซึ่งภูกระดึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวป่าธรรมชาติที่สมบูรณ์แห่งหนึ่งของจังหวัดเลยนะคะ
แต่ละปีต้องบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นเดินชมป่าธรรมชาติ
หรือถ้าจะเป็นช่วงเวลาก็คือปลายเดือนธันวาไปจนถึงต้นกุมภาพันธ์นะคะ
แต่นี่พฤศจิกาก็เริ่มมีสีแดงเป็นจุดแรกให้เราได้เห็นกันแล้ว
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเปิดเผยบอกว่า
เมื่อถึงฤดูหนาวเนี่ยใบเมเปิ้ลจะเปลี่ยนใบจากสีเขียวเป็นสีแดงสดใสเลย
หรือเรียกว่าอมแดงสีอมแดงแบบนี้ค่ะ
ซึ่งก็จะผัดสีเฉพาะช่วงเข้าฤดูหนาวของทุกปี
จากนั้นต้นเมเปิ้ลก็จะผลัดใบแล้วก็ล่วงหล่นไปตามพื้นดิน
เป็นสีสันแห่งธรรมชาติที่งดงาม
ส่วนอุณหภูมิที่ยอดภูกระดึงวัดได้ สิบหก องศาค่ะ
แล้วก็จุดที่เมเปิลแดงนั้นสามารถดูได้ที่น้ำตกเพนพบใหม่

เผื่อใครอยากจะแบบว่าไปเที่ยว
ถ้ารอสักประมาณธันวานี่น่าจะแบบว่าแดงหมดเลย

มีเชียงใหม่มีน่านอย่างเงี้ย

จีจี้บุกงานโอเพ่นเฮาส
จีจี้คือตัวเฮียเธอ ทำไม มาซะเต็มเลย
ให้บุคคลทั่วไปนักเรียนนักศึกษา
ได้เข้าไปชมสถาบันเพื่อสอบถามว่ามีการเรียนการสอนอะไรบ้าง
โดยผู้ให้คำตอบเนี่ยก็จะเป็นรุ่นพี่หรืออาจารย์นะฮะ
จัดทำเพื่อการส่งเสริมให้คนตัดสินใจเรียนหนังสือมากขึ้น
แล้วไงปรากฏว่าล่าสุดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

อืม จีจี้

ซึ่งตัวเงินตัวทองเนี่ยบุกโต๊ะของเหล่านักเรียนที่เข้ามาชมงาน
พร้อมกับทำลายข้าวของกระจัดกระจายเลย

เห็นไหมเล่นไปเล่นมาฉันเหมือนตัวเยี่ยแล้ว

หนุ่มลิ้นมันเหมือนแก

ลิ้นอะมันเหมือนแกมันสองแฉก
เข้าใจไหมหนุ่ม นี่ ดูเหมือน ดูดิ

เข้าไปเห็นไหมว่าตาคุณเห็นไหม

ถ้าสมมุติตาจะเหมือนตัวเหี้ยลิ้นจะเหมือนสองแฉกเหมือนตัวเหี้ยเหมือนกันหนุ่ม
ไม่ต้องไปอ่านแล้วว่ามันทำอะไรบ้างก็ไปดูจากรูปเอา

เด็กก็เลยกระเจิง

ไม่แต่ว่าคือหมายความว่าหมายว่าตัวเฮียตัวนี้เขาชื่อจีจี้ใช่ไหม

หมายความว่ายังไงไม่เข้าใจว่าหรือเขาเรียกกันว่าจีจี้
หรือตัวนี้มีชื่อว่าจีจี้
คือที่มธรรมศาสตร์มีเยอะอยู่แล้ว

ใช่แล้วก็คิดว่าที่อยู่ตรงนั้น
หมายว่าตัวขาประจำเขาน่าจะชื่อจีจี้

ใช่แต่เขาคือเหมือนเขาตั้งกันเองเหมือนเหมือน

หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีชื่อ ก็จะมีชื่อ ตัวนี้มาประจำที่จีจี้ อันนี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเธอนี่ไงนี่ไง ตัวเงินตัวทองหรือว่านอนที่ชาวรู้จักกันดีเป็นสัตว์ที่ทุกคน อืม อ๋อคือตัวนี้เขามาประจำ จีจี้ เห็นกันบ่อย แล้วเขาคงแบบ เขาก็ตั้งกันเองว่า เมื่อเจอแล้วอย่าไล่ทำ
นี่ไง คือที่นั่นเขารู้อยู่แล้วว่าสัตว์ที่หากินอย่าง แต่เนื่องจากมันมีหลายตัวเขาเป็นเหมือนขาประจำที่อยู่แถวๆนั้นเขาจะมีชื่อเรียกอย่างเงี้ย อ่าเนี่ยเขาเขาบอกว่าปกติเขาไม่เนี่ยอย่าไปทำร้ายเขาไม่
ไล่อาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำว่ายน้ำเก่ง เขาใหม่เรามีหลายตัวนะ นี่ไงมี
มีนิสัยตื่นคนเมื่อพบ

เรื่องใหญ่เท่าวิ เป็นเรื่องแน่นะ
งานใหญ่แน่นะวิงานใหญ่เลยค่ะมาร่วมโต๊ะด้วย
มันมีหลายตัวเผื่อพี่อยากตั้งชื่อให้เขาก็ได้พี่จะบอกเขา

เอาไปพักก่อนเดี๋ยวกลับมา
เซรั่มลดเลือนริ้วรอย

มีคำย่ออะไรมาอีกแล้วนะคะ

หนุ่ม move on move on move on มันคืออะไรกันเลยเนี่ยลองพูดสิมันคืออะไรกันนะไอ้ที่คุณไปพูดพูดกันเนี่ยอย่าทำหน้าปวด
หัวผมไม่ได้มาผมไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาด้วยเลย ก็ขยันมาสิ
ยังไงนะพูดสิ อะทำไมพูดสิ
ล่ะ แองจี้เอาว่ามาที่มันคืออะไร เล่าเล่าเล่า
ระบุว่าแจ้งหมายข่าวจะมาแจ้งเรื่องพอดีถูกพระเอกช่องใหญ่คุกคามข่มขู่ตอนนี้
ห่วงความปลอดภัยของตัวเองค่ะ อันนี้เป็นคลิป วงจรปิดจากบ้านตรงข้ามยิง

เขาไปจอดรถวันเวลาตามในคลิปเลยค่ะในคลิปอะ ในคลิปอะ
นี่นี่เธอคลิปคลิปคลิปคลิป ดูสิพระเอกไหน ผมรู้คนนี้
ใคร ใครเธอ พี่หนุ่มรู้ใครล่ะ ผมรู้ผมรู้ ก่อนอื่นต้องเล่าก่อนเลยว่า
เรากับเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะเขาไปทะเลาะกับผู้หญิงอีก
คนของเขาแล้วไปบุกรุกคนนั้นเราเลยไปห้ามไว้แล้วก็นัด
มาตีรถเราเลย อืม เอาเหล็กมาตีรถเราเลย ดูเหมือนเขาเมาอะไร
สักอย่างเหตุการณ์วันนั้นน่ะเราไม่ได้ไปแจ้งความเพราะ
เรากับเขาไม่ได้ทะเลาะกันโดยตรงแต่ปรากฏว่าวันที่ยี่สิบ
ตุลาคมเขามาหาที่บ้านเราตอนตีหนึ่งครึ่งแล้วมาคมครูจะทำ
ลายชื่อเสียงเราทำให้เราอับอายแต่โดยพฤติกรรมของเขาตอน
อยู่ด้วยกันเขาเป็นคนอารมณ์รุนแรงเลยทำให้คุณแม่
เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเราเคยสนิทกันถึงเข้านอกออก
ในหมู่บ้านเราได้ไงเขาบอกอย่างนั้น นะฮะแต่หลังจากเหตุการณ์นี้
ไหนวะ ลงมา

ต่อมาตีสามของวันที่สิบหกพฤศจิกายน
เขาโทรมาโวยวายว่าจะบุกมาที่บ้าน

แต่เธอรู้เหตุการณ์ แล้ว เธอบอกเธอรู้แล้วแล้วเธอรู้แล้วเป็นใคร พี่ หนุ่มรู้

นี่คนนี้เอออย่าเลยมันไม่ดีดูเสียมารยาท
เนาะ อืม เนี่ยอะแจ้งหมายขาวจะมาแจ้งเรื่องค่ะ
พอดีถูกพระเอกช่องใหญ่คุกคามข่มขู่ตอนนี้ห่วงความปลอดภัยของตัวเองค่ะ
อืมก็เนี่ยเป็นข่าวออกมาเดี๋ยวคนเข้าไปตามหาอีก
บอกว่าคืนนี้ไม่ได้นอนอีกใครนะอย่างเงี้ย
นะผ่านช่อง ยูทูป ก็ต้องบอกเลยว่าพิธีกรสุดโด่งดังของอังกฤษนะคะ
อย่างเพียสมอร์แกนก็มีการออกมาแบบว่าโพสต์ทวิตระบุเลยบอกว่า
เรียกว่าทุบทุกสถิติของเราทั้งหมด
โดยพรุ่งนี้จะเป็นอีกตอนหนึ่งรับรองว่าจัดหนักอีกแน่นอน
อืมไร้ซึ่งความก้าวหน้า ราวกับว่าติดอยู่กับในห้วงเวลา
นับตั้งแต่เขาจากไปจนกลับมาใหม่ส่งผลให้โลกออนไลน์ฮือฮากับประโยคนี้ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวต้องรอดูบอกว่าจะมีอีกตอนนึง
ไม่รู้เหมือนกันว่าคนจะยังไงแต่เขาบอกเลยว่าแบบจัดหนักอีกครั้งแน่นอนเลยอะ
เห็นว่าเอริกเทนฮากก็ประกาศแล้วนี่ว่าจะ

คือคือในมุมของพี่อะพี่ต้องรู้สึกว่า
คือเรื่องบางเรื่องมันมันเป็นคือสิ่งที่เขาพูดออกมามันเหมือนแบบ
เหมือนว่าเขาดูเหมือนใหญ่กว่าใหญ่กว่าทีมอะ ใช่ไหม
เออซึ่งซึ่งจริงมันไม่ได้ไงคือตามหลักของ
คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งมนุษย์เราถ้าจะเปรียบเป็นสิงโต
สิงโตก็มีวันแก่แล้วก็จะเป็นมีวันที่ออกฮาร่าเหยื่อไม่ได้
มันเป็นธรรมชาติของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแบบ อืม
ว่าคือโรนโดก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
คือก็ต้องบอกว่าอย่างหลายคนที่แบบคือทุกคนก็เป็นแฟนของโรนัลโด
พี่ก็เป็นแฟนของโรนันโดอะไรอย่างเงี้ยคือ

แต่ในมุมกลับกันคนที่ชื่นชอบของโรนัลโดเนี่ยก็จะมีมุมมองว่า
จริงคุณควรอยู่เป็นตำนานให้แบบรุ่นหลังรุ่นน้องเขาเคารพดีกว่า
จริงเขาตั้งใจอยู่แล้วว่าเขาจะมาจบที่นี่แหละกลับมาที่เดิม
มาพูดแบบนี้มันเหมือนกับว่า มีการเอาผู้จัดการทีมมาต่อว่าต่อขาน
มีการแบบไปพูดถึงนักฟุตบอลบางคนที่แบบ เอ่อเหมือนแบบทำให้ดูไม่ดีอะดูทางทีมดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ อืม
ซึ่งแบบในเมื่อก่อนเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าไม่ใช่เพื่อนผม
เพราะคนสองคนนั้นแบบบางทีแบบอาจจะมาออกมาวิภาควิจารณ์เขาว่าเขาไม่ควรทำตัวแบบนี้

แต่ในบางมุมในบางกรณีที่เขาพูดเรื่องแบบโอเค แบบ ไม่ได้พัฒนาไปสถานที่ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม
หรืออะไรอย่างนี้ในมุมนั้นก็มีบางคนที่มองแบบนั้นจริงเหมือนกันถูก
ก็อาจจะเป็นไปได้อย่างนั้นคือเราก็ไม่รู้ไงเพราะเราก็ไม่ได้ เราไม่เข้าไปอยู่ตรงนั้น ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ไม่ได้ไปอยู่ในในตรงจุดที่เขายืนอยู่เอออะไรอย่างเงี้ยอืม เนอะมันก็มีต่างมุม
ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกเลยบอกว่าแบบอืมก็แบบเหมือนกับใช้คำพูดที่แบบรุนแรงเลย
อย่างเช่นแบบว่าแทนที่อยู่เป็นตำนานให้เด็กเคารพกลับทำตัวนรกให้เด็กมันด่าอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยต้องลองดูบอกว่ามีอีกตอนนึงเนี่ย
ฟุตบอลโลกอยู่แล้วไง โปรตุเกส ใช่ เขาเขาต้องลงอยู่โปรตุเกสแล้วถูกไหมคะ อะ
เด็กคนนี้กำลังจะเดบิวต์ที่เกาหลี เอ๊ะหนุ่ม อะไรนะสคริปต์อยู่นะอะไรนะ อะไรอีกอะ
น้องยอสน้องยอสนี่เห็นไหมไหนอะ น้องยอส โอ้โหหล่อ เห็นตั้งแต่เด็กๆเลยอะ
ไหนน้องยอดอะน้ำเว้ยมาสิ น้องยอดที่เมื่อก่อนเล่นกับคุณนายนุ่น
ใช่ไหม ใช่ใช่ ใช่ นี่ น้องยอสนี่นะฮะยอสยงศิลป์ครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยเป็นกระแสข่าวมาพักใหญ่นะ
สำหรับการเดบิวต์ เป็น debut boy group ใหม่นะฮะจากค่าย Big Hit ที่หนึ่งในนั้นก็อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับ
ก็นี่คนนี้เลยนะฮะน้องยอดยงสินนะฮะ อยู่ในทีมเด็กฝึกหัดนะครับ
ล่าสุดนะครับก็มีรายงานออกมานะครับ ว่าเอ่อ เอ่อเรื่องแผนงานของค่ายเนี่ย
ปรากฏว่าชื่อเด็กฝึก เทรนเทรนนี่เอเหรอใช่ไหม ใช่
จะได้เดบิวต์ในช่วงต้นปีสองพันยี่สิบสามนะครับ
งานนี้ด้อมลำยองก็เตรียมนับถอยหลังกันเลยทีเดียว แล้วก็เฝ้ารอที่จะได้เห็นน้องยอดเนี่ยเฉิดฉายบนเส้นทาง
ก็คือตอนนี้เขาเป็นเด็กฝึกอย่างนี้แล้วคือปีหน้าคือมีกำหนดการว่าจะ
สองพันยี่สิบสามเพราะตอนเป็นเป็นน้องที่ฝึกอยู่ก็โอ้โห
กระแสแบบที่เมืองไทยก็คือกรี๊ดการ์ดกันกระจุยกระจาย
น้องเดบิวต์นี่คือคนรอแบบเชียร์อัพ
ตอนที่นางเล่นละครกับเออนุ่นวรนุชอะ
ยังเด็ก กี่ปีที่แล้วอะสิบแล้วเหรอ
น่าจะถึงแล้วนะแม่เพราะมานานแล้วนะลำยองอะ
พูดภาษาเกาหลีเก่งด้วย ดีงามมาก ใช่พูดภาษาเกาหลีเก่งด้วยใช่ นี่ไงลองฟังภาษาเกาหลีนิดนึง อันนี้เขาพูดภาษาเกาหลี 우찬아, 생일 축하해.
항상 얘기하자고 해주고 모든 걸. 뭐라다?
와줘서 정말 고맙다. อืม 많이 많이 행복.

앞으로 많이 웃어야 되고 건강도 잘 지켜야 돼. 우리가 그동안 많이 수고.

สะสอ 생일 축하해. อืมเนี่ย เบรกกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมากันต่อ อะกลับ
เหมือนกะทิเหมือนกะทิแบบทำสดๆเลย หอมแล้วแบบว่ากำลังดีอะ
สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่สด
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
สวัสดี